เอาน้ำไฮโซน้ำหวานดีกว่า

ที่สารอาญารัชดาพิเศษนี่
อ่านคำพิพากษาคดีที่คุณหนิงนะคะ
เป็นโจทยื่นฟ้องไฮโซน้ำหวานและคุณแม่เนี่ยนะคะ
อะไร นะตัดสินออก มาแล้วตัดสินออกมาแล้วว่าตัดสินออกมาแล้วว่า นั่นแหละนั่นแหละ
การกระทำของจำเลยทั้งสองเป็นความผิดฐานหมิ่นประมาทตามมาตราสอง
ให้จำคุกคนละสองปีปรับคนละหนึ่งแสนบาท
และเห็นว่าให้การเป็นประโยชน์ก็เลยลดให้หนึ่งในสี่

แต่ว่าให้รอการลงโทษคือรอลงอาญานั้นไว้สองปี
คือถ้าทำอีกภายในสองปีนี้จะเข้าคุกทันที

ลงคำโฆษณาพิพากษาในหนังสือพิมพ์เป็นเวลาสองวัน
ถามคุณหนิงก่อนว่าเหตุทั้งหมดเนี่ยก็คือ
มีเรื่องการฟ้องร้องจากทีแรกใครฟ้องใคร

เขาแจ้งความว่าคุณทำร้ายร่างกาย
ความว่าเรากับน้องสาว
แล้วก็ยกพวกที่เป็นเพื่อนไฮโซ

คือเขาส่งทนาย ไปไปไปที่ที่ที่สอนอทองหล่อ วิว

คดีตอนนี้ก็ถึงอุทธรณ์

เขาบอกว่าตามกฎหมายเนี่ยมันค่อนข้างจะมีการลำบาก

แต่ถ้าตามสิทธิ์ก็จะทำก็ได้

ทั้งหมดเหตุการณ์ทั้งหมดที่คุณหนิงขึ้นมาสองศาลแล้วเนี่ยสองศาล

กว่าใช่นานมากแต่ว่ามันดูเหมือนเรื่องมันแป๊บๆสองปีเนาะ เป็นยังไง

ว่าแต่ละคนก็จะมีมุมมองของแต่ละคน
ดีกว่า แล้ว คือในแง่นี้เนี่ยเรา เขาถึงบอกว่า ก็เจรจากันได้ก็จะจบไง

ตรงที่ทุกวันนี้ถ้าสมมติเราอ่านตามหน้าข่าวหนังสือพิมพ์
พอเวลาเจอข่าวอะไรก็แล้วแต่หนิงจะโดนพ่วงในลักษณะที่เขียนเข้าไป
แบบเป็นมือตบบ้างเป็นแบบอะไรบ้างแล้วมันเหมือนแบบ

แล้วเราถามว่ามันเป็นภาพพจน์ที่ไม่ดี
แล้วบางคนที่เขาไม่ได้รู้อีโน่อีเหน่เขาฟังตามข่าว

ต้องการให้แบบคนเข้าใจว่าจริงแล้ว

ก็นี่ไงก็คำตัดสินก็เลยออกมาเป็นอย่างนี้

ก็ถ้าเขาฎีกาก็ต้องขึ้นต่อนะ แล้วแฟนแฟนคลับว่า ไงแฟนคลับ ครอบครัวครอบครัวครอบครัวก็ก็ก็ตาม กระบวนการ ไ ป ก็ ให้กำลังใจ กัน อะไรเงี้ย ครอบครัวแต่มาส่วนใหญ่ ไม่ แฟนคลับกำลัง ใจ เพียบ เพียบเลยพี่

ไปด้วยใช่ไหม ถ่ายรายการคุณจินก็บอกว่าไม่เป็นไรเดี๋ยวเราอะเราไป
แล้วเพื่อนทุกคนก็จะแบบเฮ้ยต้องมาเจอต้องมาเจอ
ทุกคนก็รวมตังค์กันอะคุณอ้ำคุณชายตองอะไรอย่างเงี้ย
เขาก็รวมตัวกันซื้อดอกไม้ไว้ให้หนิงแล้วก็บอก

มันกองอยู่ อ๋อ นั่นแหละ
ส่งดอกไม้ส่ง เราก็เออ เออสวยงามดีกว่าไหม